มาดูคุณลูกกันบ้างดีกว่าค่ะ

อันนี้คุณลูกไงคุณดูสิ

ยอมแล้วเชียร์ลีดเดอร์บอกเออฉันยืนเฉยดีกว่า

หรือว่าน้องจะมาร่วมทีมกับพี่ด้วย

โอ้โหแล้วนี่ดูสิครับเขาใส่ถ่านกี่ก้อนครับเนี่ย

นี้เขาไม่ใส่ถ่านแล้วชาร์จไฟ

น่ารักมากเลยคือเป็นปกติ
คือเวลาเด็กที่เป็นแบบว่าเขาชอบแสดงออก
เขาก็อยากจะออกมาเต้นกับเพื่อนนึกออกไหม

แต่ด้วยความที่ว่าเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยในทีมนี้เขาเป็นผู้หญิงหมดเลย

เห็นเชียร์ลีดเดอร์เต้นไม่เป็นไรฉันออกมาเต้นด้วยซะเลย
เออดีนะก็แสดงออกถูกที่ถูกเวลา

คือน้องคนนี้ชื่อว่าเด็กชายพิชัยใจหาร
หรือว่าน้องเก่งอายุแปดควบ
ขวบเท่านั้นเนี่ยมีความกล้าแสดงออกมาก

งานนี้ก็คือการจัดการแข่งขันกีฬาและกรีธานักเรียน
สังกัดสพปนครราชศรีมาเขตหก
ที่สนามกีฬาโรงเรียนบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมานั่นเอง

เขายังมีการประกวดกองเชียร์ด้วยไง
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่างานนี้เนี่ยนะคะ
น้องพิชชัยหรือว่าน้องเก่งเนี่ย
จะโดนใจกรรมการแล้วทำให้เขาคว้ารางวัลไปได้หรือเปล่า
แต่ที่แน่น้องเก่งโดนใจดิฉันมาก
ดิฉันก็เลยอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมดูเห็นไหม
เป็นความกล้าแสดงออกแล้วกัน
ของเด็กนะคะอายุแปดขวบเท่านั้นเอง
แต่ว่าน้องเขาชอบไงชอบในการเต้น
เห็นเพื่อนเต้นแล้วตัวเองอยากเต้นบ้าง
ก็เลยออกมายืนเต้นออกมาเต้นเออออกมาเต้น

หน่อยนะแต่ว่าผมว่ายังไงซะคุณผู้ปกครองเห็นแล้ว

อย่างดิฉันตอนเด็กก็เต้นอย่างนี้โตขึ้นสนับสนุนมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ